พาคุณผู้ชมไปนครสวรรค์ดูความคืบหน้าคดีรุมโทรมสาววัย สิบแปด ปีนะคะ ครับ
ซึ่งล่าสุดผู้ต้องหาเข้ามอบตัวสู้คดีที่โรงพักแม่วงทุกคนแล้วนะคะ
แล้วก็อ้างบอกว่าไม่ได้ข่มขืนแต่ว่าเป็นการซื้อบริการทางเพศค่ะ
เมื่อเช้านี้นายเอกราชหรือว่าในป้ายนะคะอายุ ยี่สิบหก ปีไปมอบตัวกับตำรวจสภแม่วงค่ะ
ขับรถยนต์คันที่ใช้ก่อเหตุมาด้วยนะคะผู้สื่อข่าวบอกท่าทีนิ่งเฉยคอตก
แต่ไม่ได้พูดอะไรนะคะส่วนไนเติ้ลอายุสิบเจ็ดปีผู้ต้องหาคนสุดท้ายก็ติดต่อขอมอบตัว
โดยเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ด้วยรถไฟมาพบกับพนักงานสอบสวนสภแม่วงนะคะ
พนักงานสอบสวนเนี่ยสอบปากคำต่อหน้าผู้ปกครอง แล้วผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าไนเติ้ลเนี่ยก็ ตอบสั้น ตอบเพียงว่าไม่รู้ครับแล้วก็ก้มหน้าไม่ตอบอะไรอีก
จนกระทั่งเดินเข้าห้องสอบสวนไปนะคะนี่เป็นบรรยากาศที่สพแม่วงนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุในคดีนี้ทั้งหมดก็ถูกนำตัวมาดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันกระทำชำเราผู้อื่นนะคะ
ก็จะมีนายเอกราชแข่งเขตการหรือว่าในป้ายคนนี้อายุยี่สิบหกปี
นายโอมและนายปีเตอร์หรือนายพีนะคะถูกจับแล้วส่งสารเยาวชนได้ประกันเมื่อวานนี้นะคะหลักทรัพย์ สองหมื่น บาท
นายเติ้ลหรือว่านายเขียวเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุก็เข้ามอบตัววันนี้นะคะ
อยู่ระหว่างทำสำนวนส่งสารเยาวชนและครอบครัวโดยพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะคะ
นายมาร์คคนนี้เป็นแฟนเก่าผู้เสียหายคนนี้เป็นคนที่ชวนผู้เสียหายมาบ้านที่เกิดเหตุนะคะ มัน พูดได้
ซึ่งตำรวจสอบปากคำจนสิ้นสงสัยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไปพร้อมผู้ปกครอง
แต่ถ้าหากพบพยาหลักฐานที่เกี่ยวข้องว่าเป็นการซื้อขายบริการ
ตำรวจก็สามารถเรียกมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้ในภายหลังนะคะ
ขณะที่ในบิ๊กค่ะนายบิ๊กอายุสิบหกปีหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
เล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าในป้ายได้ให้ในมาร์คและในเวฟไปหาเด็กบริการมา
ให้เงินไปพันบาทในมาร์คติดต่อไปหาน้องตุ๊กตาแฟนเก่า
แล้วก็ไปรับน้องตุ๊กตามาบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
พอมาถึงน้องตุ๊กตาก็เข้าไปในห้องในป้ายถามในมาร์คแล้วว่าจะไม่มีปัญหาใช่ไหม
มาร์คยืนยันว่าไม่มี หลังจากนั้นทั้งสี่คนคือในป้ายในเติ้ลในโอมและในพี
ก็สลับกันเข้าไปในห้องยืนยันว่าน้องตุ๊กตาไม่ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือ
และไม่ได้เป็นการรุมโทรมนี่เป็นสิ่งที่ในบิ๊กเนี่ยหนึ่งในคนที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะ
แต่ว่านางสาวจิ๊บเพื่อนของตุ๊กตายืนยันบอกว่า เพื่อนไม่เคยรับงานแบบนี้แน่นอน ครับ
วันที่เกิดเหตุก็ร้องไห้ตาบวมแล้วมาเล่าให้เธอฟังถ้ารับเงินจริงไม่มีสภาพแบบนี้แน่
นี่ค่ะนี่ก็เป็น หลายๆมุมมองนะคะที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ ครับ